ยาพอไหมซึ่งเขาบอกว่าอาทิตย์เดือนนี้เอาความจริงต้องยอมรับความจริง
ว่าฟาวิขาดแคลนโมนูก็ขาดแคลน
คือจริงเนี่ยทางออยเขาเตรียมจะออกประกาศนะคะ
สำหรับคลินิกเอกชนให้ซื้อยาโมนูพิราเวียมาได้
เพื่อที่จะแจกจ่ายให้แบบว่า ทุกคนได้รับยากันอย่างทั่วถึง
ทีนี้เนี่ยก็คือยาที่จะขยายไปในสถานพยาบาลเอกชน

แล้วก็คุณสาธิตปิตุเตชะเขามีนโยบายอย่างนี้
คือจะเพิ่มช่องทางการกระจายยาออกไป
ในอนาคตข้างหน้าบอกว่านอกจากโรงพยาบาลเอกชนคลินิกเอกชนแล้วเนี่ย
รวมไปถึงร้านขายยาทั่วประเทศ
หลังจากนี้ต่อไปเขาก็ตั้งเอาไว้ว่า
จะได้ไปขายที่นั่นได้แจกจ่ายที่อย่างนั้นได้นะคะ
ซึ่งในแพทย์ทงชัยรองประหลัดกระทรวงสาธารณสุข

สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
ให้มีการกระจายยาโดยเฉพาะโมนูพิราเวีย
แล้วก็ยาต้านไวรัสอื่นนะคะกระจายลงไปในระดับคลินิก
ตามพรบสถานพยาบาลพศ๒๕๕๙
เข้าใจว่าสัปดาห์นี้นะคะจะเสร็จ

ไปทางคลินิกคลินิกเอกชน
นี่แหละรวมถึงมีการแช่งช่องทางการติดต่อซื้อขายนะคะ
ที่เราทราบจากทางออยมาเนี่ยก็คือยืนยันว่า
จะต้องมีการใช้ยาตามข้อบ่งชี้ทั่วไป
ถ้าที่ว่ามาขึ้นโมนูพิราเวียเนี่ยมีอยู่สามบริษัท
แล้วก็ทางองค์การเพศรัชกรรมก็คืออพเนี่ย
อย่างที่บอกจะเพิ่มช่องทางการกระจายออกไปอีก
มันจำเป็นแล้วนะเพราะตอนนี้เอาจริงว่าถ้ามันติดเยอะ
กว่าที่จะควบคุมอยู่เหมือนเดิมแล้วที่แบบจะเข้าสู่ระบบ

คิดถึงแม้กระทั่งร้านขายยาด้วยซ้ำไป
ใช่จริงเขาตั้งเป้าหมายเอาไว้เป็นแบบนั้น

โอเคถ้ากลุ่มหกศูนย์แปดแล้วก็เป็นกลุ่มที่แบบว่า

แต่ทีนี้พอเวลาเราแจกยาไปถ้าสมมุติเราแจกช้าอย่างนี้บางทีมันไม่ได้ไงพี่
ว่าในที่สุดเขาจะใช้ระบบเหมือนอะไรรู้ไหมระบบเหมือนประกัน
ประกันเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปนอนโรงพยาบาลได้หมดนะ
หนึ่งคุณจะต้องมีปัญหาโรคร้ายแรงคุณจะต้องมีอายุเกินเท่านี้เท่านี้
น้ำหนักตัวต้องเกินร้อยมีโรคแทรกซ้อนหรือเปล่าเขาถึงจะให้นอนโรงพยาบาล
ในที่สุดแล้วไอ้การที่จะรับยาโมนูหรือฟาวิเขาบอกว่าเราจะต้องผลิตให้ได้ในประเทศไทยไง
ซึ่งจริงโมนูพิราเวียจริงๆเรามีการสั่งซื้อตัวตัวส่วนผสมต่างๆนานามาผลิตที่เมืองไทยอยู่แล้วนะคะ ณตอนนี้
แต่มันยังไม่พอณตอนนี้ใช่ไหมล่ะมันก็ยังต้องนำเข้าอยู่
วันนี้ก็จะบอกว่าทั้งฟาวิหรือโมนูเนี่ยมันจะต้องผลิตที่เมืองไทยให้ได้
เพราะว่ามันจะได้แจกจ่ายกันให้ได้ถ้าอย่างนั้นราคาต้นทุนเองฟาวิตอนนี้มีฟาวิปลอมด้วยซ้ำไป
ใช่โมนูนี่ก็มีปลอมนะคะเป็นข่าวกันออกมาอย่างคลึกโคมดังนั้นเวลาตอนนี้เราไปซื้อยากินเองแบบ อันตราย